ผู้ชมครับเดี๋ยวดูคลิปเหตุการณ์นี้หน่อยนะฮะ
เกิดขึ้นที่นราธิวาสนะครับ

เธอก็เดินอยู่ตามถนนนั่นแหละ

เคยมีเหตุการณ์มาแล้วครั้งหนึ่ง

เพราะว่าเป็นคนที่เขาสติไม่ดี

นั่งยังไงคะ เด็กนี่มันบ้ามันเลยทั้งวัน

บอกบ้านอยู่อียิปต์

เด็กมันบ้ามันเดินอยู่แถวนี้ทั้งวัน

บอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นห้าโมงเย็นนะฮะ

หญิงสาวผู้เสียหายนะฮะบอกว่า
มาซื้อของในตลาดนะครับซื้อของเสร็จก็เดินจะข้ามถนน
ผู้ชายคนในคลิปเนี่ย วิ่งตรงเข้ามามาบีบก้นเธออย่างแรง
แล้วก็วิ่งหนีข้ามถนนมาอีกฝั่งหนึ่ง
เธอกับน้องสาวก็วิ่งไล่ตามนี่ฮะแล้วก็ถ่ายคลิปกันไว้
เธอก็พยายามเอาเรื่องกับผู้ชายคนนี้แต่ว่าถามอะไรก็ตอบแบบไม่รู้เรื่องเลย
จนมีคนมาบอกว่าเขาสติไม่ดี เธอจึงตัดสินใจว่าถ้าอย่างนั้นไม่เอาเรื่องก็ได้
แต่ก็โพสต์คลิปไว้เพื่อเตือนภัยกันแล้วก็ฝากไปยังเจ้าหน้าที่
ฝากไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ว่ายังไงช่วยมาดูแลผู้ชายคนนี้หน่อย
ถ้าไม่มีญาติพี่น้องยังไงเจ้าหน้าที่ต้องมาดูแลให้หน่อย
เกิดวันหน้าก่อเหตุที่มันแบบใหญ่โตยิ่งกว่านี้จะทำยังไง โวยวายตามในคลิปแต่ว่ายอมรับว่าโมโหมากๆแล้วพอเสียงดังมากๆแล้วคนในตลาดแถวนั้นเขา
ก็ยืนมองกันเต็มเลยแล้วก็แบบเกือบจะลงไม้ลงมือกับเขาเหมือนกันแต่ก็หยุดชะงักไว้ตรงที่แบบว่าเขามีคนมา confirm ว่าเขาสติไม่ดีแนทก็เลยแบบอ่าไม่ทำดีกว่า
อยากให้หน่วยงานที่แบบเกี่ยวกับเรื่องนี้เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันมีเยอะหนูเจอมาตั้งแต่เด็กเลยที่นราธิวาสอะ
จนมาถึงวันนี้ที่โดนกับโดนติดตัวที่แบบอยู่ดีมาหยำก้นเลยแรงมากก็เลยแบบอยากให้ดูแลนิดนึงเพราะว่าผู้หญิงก็เยอะเด็กก็เยอะเด็กน้อยก็เยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วถ้าตอนกลางคืนอะกลัวว่าจะแบบจะไปมากกว่านี้แล้วไม่มีคนมาช่วยอะ

แล้วถ้ามันเกิดเหตุการณ์ที่มันหนักกว่านี้อย่างเช่นผู้ชายคนนี้ไปมีมีดไปมีอาวุธมีของแหลมแล้ววิ่งไปแทงเขาขึ้นมาเนี่ยทำยังไง
ครั้งนี้มันอาจจะแค่จับก้นแต่ครั้งต่อไปเราก็ไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้น
โดยเฉพาะชาวบ้านคนในพื้นที่เขารู้ว่าผู้ชายคนนี้เป็นคนสติไม่ดีเดินผ่านไปผ่านมาบ่อยทุกวัน
เขาเห็นกันทุกวันแต่เจ้าหน้าที่ปล่อยให้เขาเดินอยู่แบบนี้ก็ไม่ได้นะคะ